ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะที่ภูเก็ตนะคะ
แล้วก็ก่อเหตุยิงนะคะอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมคะ
ผู้ชายคนนี้เขาถือชามก๋วยเตี๋ยว ถูกยิงแล้วล้มหน้าคว่ำชามก๋วยเตี๋ยว นี่ถูกยิงไปก่อนแล้วนะ
กระเด็นเวลาตามกล้องวงจรปิดเลยตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีนี่ค่ะล้มหน้าคว่ำไปแบบนี้นะคะ
แล้วเขาบาดเจ็บนะคะเดี๋ยวค่อยดูมีภาพจากกล้องวงจรปิดภาพต่อไป
ก็จะเห็นว่าผู้ชายคนที่ถูกยิงเนี่ยเขาก็พยายามจะคลานเพื่อขอความช่วยเหลือ
นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆดู ไปเรื่อยๆนะ คะ แล้วนี่ค่ะคนก่อเหตุเป็นตำรวจนะคะ เดี๋ยวดูนะ ฮะก็ อ่าปล่อย ภาพไปเลยนะฮะนี่ครับครับ
เขาเจ็บอยู่นะเดินเข้ามานะคะแล้วเหมือนกับว่าโอ้โหจะมาก่อเหตุซ้ำอะ
คือเมื่อกี้ยิงยิงไปอีกนัดหนึ่งแล้วยิงเฉียวศีรษะของคนเจ็บที่เขาอยู่ที่เขานอนฟุบอยู่ตรงนี้เลย
ใช่แล้วมีการตบหน้ามีการกระชากตัวมีการถีบซ้ำค่ะ แล้ว
คนยิงก็เดินเดินเหมือนกับว่าจะไปแล้วนะกลับมาเหมือนกับจะยิงขู่รอบนึงแล้วเดินเหมือนจะไปแล้ว
ผู้ชายคนนี้ก็นอนแบบโอ้โห เข้าไปก่อนแล้ว เขาหายใจ แล้วอะค่ะบาดเจ็บอยู่อะค่ะ
ปรากฏว่าคนก่อเหตุย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูนะฮะนายอรุณคนเจ็บนอนอยู่ตรงถนนตรงเนี้ยคนก่อเหตุเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะ
เป็นตำรวจค่ะเป็นตำรวจค่ะ นี่นี่กลับมาอีกรอบนึง
นี่ค่ะเขาเจ็บอยู่นะคะ มากระชากเขานะคะ ครับ
คือมาทำร้ายนี่ฮะ โอ้โห นี่ นี่ค่ะเขาเจ็บอยู่อะเขาโดนยิงอยู่เนี่ย
กระชากเขาขึ้นมาแบบเนี้ย แล้วก็คือพอพอจับเขาขึ้นไปแล้วเนี่ย
จะมีไปเตะนะฮะไปเตะเขาอีกที่ตรงก้นเขาตรงบ้านท้ายเขานะฮะ
นี่ค่ะคือหลักเนี่ยยิงเขาแน่แล้ว
แล้วไปทำร้ายเขาซ้ำทั้งทั้งที่เขาถูกยิงไปตบหน้าไปกระชากตัว
ไปผลักไปถีบครับนี่ค่ะทีนี้ค่ะเนี่ยตรงตรงพาขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ่าแล้วก็ไปทำร้ายเขานะครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สองคลิปนี้นะคะ
มันมีคลิปคลิปหนึ่งที่เห็นตำรวจที่เป็นผู้ก่อเหตุคนนี้ครับ
ยืนคุยนี่ค่ะยืนคุยกับผู้ชายอีกคนนึงที่หน้าร้าน อ่า
แล้วลักษณะดูเมาอะยืนแทบไม่อยู่อะแล้วมือถือปืน
แล้วแบบโอ้โหยิงปืนออกไปคือระดับแขนอะนะ
แล้วมียิงขึ้นฟ้าด้วยนะแล้วมองไปแบบนี้ค่ะ
นี่คือก่อนเกิดเหตุแล้วก็เดินออกไปจากภาพ
นี่ มันเกิดอะไรขึ้น ยืนแทบไม่อยู่ เมาอยู่
อีกคนนึงต้องดึงเสื้อไว้เห็นไหม เอาแล้วไปยิงเขาทำไม
นั่นน่ะสิคะเราตรวจสอบให้ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ถ้าดูเวลาตามในกล้องวงจรปิดนะคะประมาณตีห้าห้าสิบนาทีนะคะครับ
ตำรวจคนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะพอถูกจับยังเมาอยู่เลย
แล้วตะโกนโวยวายด่าตำรวจที่มาจับ ครับ
บอกว่าฆ่าผมก็ได้พี่

นี่ไง

ฮะ ไป
ไปก่อนไป

โอ้โห
ตำรวจก็ต้องจับขึ้นรถนะคะ
แล้วก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
ก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
คนเจ็บชื่อว่านายอรุณทองพลับอายุยี่สิบห้าปี
คนนี้ค่ะที่นอนอยู่เนี่ยค่ะ

และขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ใส่เสื้อยืดและกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลยังใส่ผ้ากันเปื้อนอยู่เลยนะคะ

ถูกยิงค่ะถูกยิงเข้าที่ใต้รักแร้ด้านขวาหนึ่งนัด
ที่แผ่นหลังด้านซ้ายอีกหนึ่งนัด
เจ็บหนักเลยนะคะโอ้โหคือนอนหายใจรวยรินนะคะ
กู้ชีพปั๊มหัวใจรีบส่งโรงพยาบาลป่าตอง
ส่งตัวไปโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตต่อ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ

เมามากครับแล้วก็ไปทะเลาะกับชาวต่างชาติ
สักพักหนึ่งชักปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้า
นายอรุณคนเจ็บอะนะคะเดินผ่านตรงนั้นพอดี
เพื่อจะไปเก็บชามก๋วยเตี๋ยวที่ลูกค้าสั่ง
คือลูกค้าเขาสั่งก๋วยเตี๋ยวกินเสร็จแล้วแล้ววางเอาไว้ก็เลยไปเก็บชามก๋วยเตี๋ยว

นี่ค่ะ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้

ดูสิคะเขาไปเก็บชามก๋วยเตี๋ยวเขาเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ผู้ก่อเหตุสิบตำรวจโทเทพชานรงค์อายุยี่สิบห้าปี
เป็นอดีตตำรวจชุดสืบสวนสังกัดตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต
แล้วก็ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่กองกำกับการตำรวจภูทรภาคแปด
ก่อนเกิดเหตุตำรวจนายนี้เขามาเลี้ยงฉลอง

ก็ย้ายไงย้ายไปประจำอยู่ที่ภูทรภาค๘

ฉลองเพราะตัวเองย้ายแล้วเมาแล้วมาก่อเหตุนี้ดูสิ
คือดื่มหนักมาก

ตำรวจนายนี้เหมือนกับไปเคลียร์ปัญหากับหุ้นส่วนที่เป็นชาวต่างชาติ

พอเคลียร์กับชาวต่างชาติไม่รู้เรื่องทะเลาะกันยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วนายอรุณพ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเดินผ่านมาพอดี
แล้วถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วทำไมต้องไปซ้ำเขาอะคะ

เนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเนี่ย เนี่ย
โดยเฉพาะตอนที่นี่ฮะเขาถูกยิงอยู่ดีถูกยิงเนี่ย
โอ้โหชามก๋วยเตี๋ยวกระเด็นไปนู่น
แล้วตัวเองเดินเข้ามาเนี่ยเอาปืนยิงเฉียวหัวเข้าไปเลยนะฮะ

ถ้าเข้าหัวเขาเข้ามาเนี่ย แล้วก็ทำทีเหมือนจะเดินจากไป
แล้วยังย้อนกลับมาทำร้ายเขาอีก

เอาผมไปฆ่าเลยพี่อะไรประมาณอย่างนี้ นะ แต่ คุณก็แค่ถูกจับ
อย่างมากก็ถูกดำเนินคดีติดคุกอะไรก็ว่ากันไป
แต่อีกคนนึงเนี่ยตอนนี้เขาบาดเจ็บสาหัสอยู่
เจ็บสาหัสอยู่ ใช่ค่ะแล้วเขาก็เป็นเสาหลักของครอบครัวในการทำงานหาเลี้ยงครอบครัวด้วยนะคะ
อยากให้ทุกผู้ชมดูภาพที่โรงพยาบาลเหลือเกินนะฮะ
โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ
ภรรยาของคนเจ็บเนี่ยโอ้โหวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ไปนั่งเฝ้าอาการของสามีเนี่ยนะฮะอาการนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้วทำไมครอบครัวนี้ต้องมาอยู่ในสภาวะอย่างนี้

นี่ฮะ ภรรยานะครับของคนเจ็บที่ถูกตำรวจยิงเข้าไปเนี่ยครับ
นางสาวกุณฑิตาชนะนานนะครับมานั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องผ่าตัด
เพื่อรอดูอาการของสามีนะครับที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ
เธอบอกว่าวันนี้นะนี่ฮะที่นักข่าวไปคุยด้วยเนี่ย
ญาติพี่น้องก็ต้องมาปลอบกันเนี่ยวันนี้ที่ทำได้เนี่ยสำหรับตัวเธอ
สิ่งที่ทำได้ก็คือ ไปไหว้พระ ไปไหว้สารพระภูมิของโรงพยาบาล
เพื่อขอให้สามีเนี่ยปลอดภัย นี่ฮะ นางสาวกุณฑิตาบอกว่า
ปกตินายอรุณสามีมีอาชีพคือขี่จักรยานยนต์รับจ้างในซอยบางลานี่แหละ
คืนวันเกิดเหตุไปขายก๋วยเตี๋ยวแทนแม่ยายนะฮะขณะนั้นลูกค้าเริ่มซาแล้ว
นายอรุณก็อ้าวไปเก็บถ้วยเก็บโฟมนะครับที่ลูกค้ากินเสร็จแล้ว
แล้ววางทิ้งไว้ข้างทางเพื่อเอาไปทิ้งอยู่ดีดีถูกยิงครับทุกผู้ชมครับ
อาการของสามีนะครับ นางสาวกุณฑิตาบอกว่าหมอบอกว่าน่าเป็นห่วงครับ
เพราะกระสุนสองนัดที่เข้าไปนะฮะท่านผู้ชมครับคุณเขมสอน
โดนปอดทั้งสองข้างเลยนะฮะ โดนปอดสองข้างนะครับ
มีรูฉีกขาดนะครับเลือดออกเยอะมากต้องให้เลือดตลอดเวลา
ความดันก็ต่ำลงสามารถช็อกได้ทุกเมื่อ
คือตอนนี้เนี่ยออกจากห้องผ่าตัดแล้วแต่หมอบอกว่ายังไม่พ้นขีดอันตราย
ค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนี้ที่ถูกตำรวจเมาเนี่ยยิงเข้าไปจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะฮะ
ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ
ตอนนี้มีโพสต์รับบริจาคเลือดกรุ๊ปบีไปเพราะว่าเขาต้องให้เลือดตลอดเพราะว่าเขาเสียเลือดเยอะมาก ร่างกาย
คนเรามีเลือดห้าห้าลิตรอะค่ะแต่เลือดเขาเสียไปประมาณสี่ลิตรแล้วสี่พันซีซีนี่คือแบบเยอะมากที่หมอแจ้งหนูมา ก็ตอนนี้ก็รอแต่เขา
ฟื้นอย่างเดียว แล้วก็ดูว่าปอดจะมีเลือดคุณหมอว่าตอนนี้ยังมีเลือดออกอยู่ ก็คือต้องดูเฝ้าดูอาการอย่างน่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่ายังไม่พ้นขีดอันตราย
แรกก็ไม่โกรธค่ะ พอหนูไปเห็นคลิปที่เขากระทืบแฟนหนูซ้ำอะ
แล้วเขาไม่เคยรู้จักกับแฟนหนูแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกันแล้วเขาทำแบบนี้เพียงเพราะว่าเขาเมาอะ
คือแล้วแฟนหนูต้องมารับแบบนี้คือหนูก็โกรธหนูพูดตรงเลยว่าหนูโกรธค่ะ
ต่อให้เขาจะบอกว่าเขาเมาเขาไม่ได้ตั้งใจแต่หนูโกรธ
ถ้าหนูทำแบบนี้กับคนในครอบครัวเขาหนูก็ถามกลับเขาบ้างว่าเขาจะโกรธหนูไหม
ตั้งแต่หนูคลอดลูกคนแรก แฟนหนูก็ทำงานคนเดียวมาตลอด
ตั้งแต่คลอดลูกแล้วตอนนี้หกปีแล้วค่ะมาทำงานคนเดียวค่ะ
หนูไม่ได้ทำหนูเลี้ยงลูกไปตลอดแล้วก็เนี่ยเพิ่งเข้าลูกคนที่สองได้สามเดือนกว่า
แล้วก็มาเจอแบบนี้แล้วช่วงโควิดช่วงนี้ด้วย

คนเล็กนี่เพิ่งคลอดได้สองสามเดือนคือก็อย่างที่คุณกุณฑิตาบอกอะนะ
คือถ้าญาติพี่น้องเราไปมีเรื่องต่อยตีกับเขาใช่ไหม

แล้วคุณมีปืนคุณเอาปืนมายิง
เป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเขาทำงานนะคะ

ถูกจับติดคุก แล้วยังไงแต่นั่นเขาไม่รู้จะเป็นยังไง
ออกจากโรงพยาบาลจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ท่านผู้ชมครับพลตมตรีพรศักดิ์นวลหนู
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตนะครับ
บอกถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับตำรวจคนนี้นะครับ
ตอนนี้สพป่าตองคือคุมตัวไว้ได้แล้วนะฮะท้องที่เกิดเหตุนะครับ
แจ้งข้อหาสามข้อหานะครับมีพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
มีข้อหาเรื่องของการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหายิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรนี่นะฮะ
ตำรวจโทเทพชานลงนะครับคือตำรวจนายนี้เคยสังกัด
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตแล้วตอนนี้ก็แจ้งไปยังต้นสังกัดของตำรวจนายนี้แล้วนะครับ
คือกองบังคับการตำรวจสืบสวนภูทรภาคแปดที่กำลังจะย้ายไป
แล้วไปเลี้ยงฉลองนี่นะ ตอนนี้ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดได้สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้ว
ส่วนคนเจ็บยังอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตอาการยังสาหัสนะครับ
ซึ่งทางตำรวจได้ส่งตัวแทนไปเยี่ยมไปให้กำลังใจญาติของคนเจ็บแล้ว
แล้วก็จะดูแลอย่างดีนะฮะส่วนเรื่องของตำรวจในสังกัดจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ตอนนี้ก็กำชับกันไปเรื่องการพกพาอาวุธปืนต้องใช้เพื่อป้องกันตัวและปราบอาทยากรรมเท่านั้น
เอาไปก่อเหตุแบบนี้ไม่ได้ แต่นี่เอาไปก่อเหตุ
นี่ผมว่าต้องขยายผลด้วยนะคือที่ไปมีเรื่องมีราวเขา
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคือไปเคลียร์กับหุ้นส่วนใช่ไหม เออ ค่ะ
ทำอะไรทำธุรกิจอะไรมีหุ้นส่วนอะไรยังไง
คือทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปอะค่ะ ที่จุดเกิดเหตุเลยอะนะคะ ครับ
แล้วก็ไปที่ผับแห่งหนึ่งไปถามพนักงานของร้าน
ส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปคือวันนี้ร้านนี้เขาบอกว่า
เขาขอเปิดร้านตามปกติเพราะเขาไม่เกี่ยว
คือลูกค้าที่เป็นตำรวจที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะครับมาดื่มในร้านแล้วออกจากร้านไปแล้ว
ทะเลาะกับชาวต่างชาติที่หน้าร้านอีกร้านหนึ่ง ครับ
แล้วมันเป็นลักษณะของการแย่งปืนกันแล้วผู้ก่อเหตุก็เลยยิงปืนออกไป
แล้วไปโดนพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวจนเขาบาดเจ็บสาหัส
ทีมข่าวไปคุยกับนายมิตรชัยทัศวงศ์เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตจุดป่าตอง
ซึ่งเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดมาก
คือเขาเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในซอยนั้นด้วย
เขาเห็นคนขายก๋วยเตี๋ยวล้มลงไปกับพื้นเขาเลยรีบไปช่วยเลยค่ะ
รีบไปปั๊มหัวใจเลยค่ะเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ วิ่งวินมอไซค์อยู่ที่คิวตรงท้ายซอยบางลานะครับ ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาครั้งแรกประมาณสามนัดติดต่อกัน
ปืนหรือเสียงประทัด บางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นประทัด แต่พอตอนหลังได้ยินอีกปั้งปั้งอีกมีคนฟุบอยู่ที่พื้นครับ ตรงหน้าผับตรงนั้นน่ะ ทีนี้พวกผมก็วิ่งเข้าไปดู เพราะว่ากะว่าจะเข้าไปช่วยแบบว่า ในเบื้องต้น
เพราะว่าผมก็เป็นกู้ภัยผู้บาดเจ็บอยู่ในอาการสาหัสไม่

เขาไม่สามารถพูดคุยได้ครับมีหายใจเฮือกเหมือนกับ
ลินเหมือนจะสิ้นลมแล้วแล้วก็มีเพื่อนเขาว่าช่วยพยุงช่วยอยู่
คุณผู้ชมคะพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่บอกว่า
ก็เห็นตำรวจที่ก่อเหตุและกลุ่มเพื่อนที่เป็นตำรวจด้วยกันเนี่ย
ดื่มฉลองกันตั้งแต่หัวค่ำ และคนแถวนี้เขาบอกว่าอ๋อ
ร้านนี้เหรอเป็นร้านประจำของตำรวจ
เวลาจะสังสรรค์อะไรจะเลี้ยงอะไรฉลองอะไรมาร้านนี้ประจำ
ก็เลยคาดว่าเหตุการณ์นี้ก็คือคงเมาหนักมาก แล้วก็กลับไม่ได้
ก็เลยยังนั่งอยู่ในร้านจนมันเกิดเรื่อง
คือถามว่าพอตำรวจคนที่ก่อเหตุในคลิปนี้นะคะ
เขาก่อเหตุเสร็จแล้วเขายังไงครับ
เขายืนรอมอบตัวไหมเขารู้สึกผิดไหมหรือเขาตกใจไหมเขายังไง
พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่บอกว่าพอก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจนายนี้วิ่งข้ามไปที่ผับอีกฝั่งหนึ่งไปซ่อนตัว
ไปซ่อนตัวเลยไปซ่อนตัวแต่ด้วยอาการที่มันเมาหนักมาก
ครับ หนีไปไหนไม่ได้สุดท้ายก็เลยโดนจับไงคะ อ่า
พอยิงเสร็จเขาก็มานั่งอยู่ร้านนั้นก็กลับไปนั่งที่เดิมใช่ค่ะ
อืมเอาเหมือนง่ายเป็นร้านคอนแท็กของตำรวจ

เขาก็เลยน่าจะมาเลี้ยงกันมากินกันตรงนี้

เพราะหนูไม่รู้เพราะว่าร้านนี้เขาก็มีปาร์ตี้ประจำ
ก็ไม่ได้สนใจว่าเขามีอะไรกันบ้าง
แต่เราแต่ถ้าสังเกตก็คือเราจะรู้ทันทีว่า

เขาจะนั่งแยกไงตำรวจเขาจะนั่งอีกมุมนึง

จริงที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วต้องมาถูกยิงอาการสาหัสนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับพ่อค้าร้านน้ำแข็งใส
ที่รู้จักกับนายอรุณคนเจ็บอะค่ะ
แล้วคุณผู้ชมบอกเห็นภาพนี้ตอนล้มลงไปเนี่ยโอ้โหสงสารมาก

ถ้าจะบอกว่าตอนแรกอะไรนะที่มีคนซึ่งเป็นการกล่าวอ้างนะ
ต้องให้ตำรวจไปสอบสวนขยายผลต่อว่าเอาปืนลงปืนลั่น

แล้วมาซ้ำเขาแบบนี้มันไม่ได้นะคะ
คือคนที่เขารู้จักกับคนเจ็บเนี่ยค่ะบอกว่าสงสารมากนะคะ
คือเมื่อคืนคนเจ็บเขาก็ไปช่วยแม่ยายขายก๋วยเตี๋ยว
แล้วเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรไม่ได้รู้จักกับคนก่อเหตุ

ตำรวจเนี่ยนะไปเลี้ยงฉลองสังสรรค์กันบ่อยไม่เป็นไรหรอกนะ
แล้วพอเมาอะแล้วควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ควบคุมสติตัวเองไม่ได้แล้วมาก่อเหตุแบบนี้
คนที่เขาทำงานกันอย่างสุจริตเข้ามาเดือดร้อนนะคะ
ครับ นานทีก็มา
เที่ยวอย่างนั้นนะครับคนเมามันอย่างว่าแหละครับ ก็มีปืนด้วยมันก็ทำให้ฮึกเหิมอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่บ่อยครับไม่บ่อยก็นานๆทีครับ ซึ่งพอเหตุครั้งเนี้ยพอมันมันเกิดกับคนที่เรารู้จักเดินอยู่บ้านใกล้อยู่ในซอยเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง มันก็ไม่ค่อยสบาย
กลัวไหมเอาถามความรู้สึก พูดถึงว่ากลัวมันมันก็กลัวครับ
ทีมข่าวก็พยายามตามหาเพื่อน

ของตำรวจที่ก่อเหตุน่ะนะคะ ครับ
ก็ไปเจอนะคะก็เจออยู่บ้างแหละ

ตำรวจที่ก่อเหตุเนี่ยเขาเรียกกันว่าหมู่เทพหมู่เทพ ครับ
เป็นตำรวจยิงปืนเก่ง

นี่คือคลิปที่เขาซ้อมปืนนะคะ

คือคนที่ใกล้ชิดกับหมู่เทพ

แล้วก็เนี่ยไปซ้อมยิงปืนอยู่บ่อย

แล้วก็ชอบไปเที่ยวสถานบันเทิงยามค่ำคืนด้วยไง

เคยไปเที่ยวสถานบันเทิง

นั่นหมายความว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่แบบควักปืนออกมา

ก็ถูกต้องก็เป็นเจ้าหน้าที่ก็ต้องซ้อมบ่อยใช่ไหม
คุณจะไปมีงานเลี้ยงสังสรรค์อะไร

ประชาชนนี่พกปืนไปทำร้ายประชาชนแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
คือแถวบ้านผมเนี่ยพวกพกปืนไปเที่ยวเทคเที่ยว